ทุกผู้ชมครับมาดูเรื่องที่มันไม่น่าเชื่อว่าจะมีคนไปทำแบบนี้
ในพื้นที่มหาวิทยาลัย นะครับ คือมันจะมีเว็บไซต์ที่เป็นเว็บที่จะโหลดพวกคลิปโป๊ จริง ค่ะ
คลิปลามกอนาจารย์เนี่ยลักษณะแบบหนังแบบลามกอนาจารย์ลงไปเนี่ยแล้วมันมีกลุ่มคนที่ชอบทำแบบนี้
ใช่ก็จะไปเลือกสถานที่ที่อาจจะเออแปลกดีน่าสนใจอะไรแบบนี้คราวนี้ไปเลือกในมหาวิทยาลัย
นี่ฮะเป็นต้นปามในพื้นที่มหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งแถวบางเขน นะครับตำรวจไปตรวจสอบแล้วนะครับ ค่ะ
เพราะว่ามีคลิปที่เป็นความยาวประมาณห้านาทีห้าสิบสามวินาทีเกือบหกนาทีนะฮะ
เริ่มต้นจากคลิปกล้องหน้ารถคันหนึ่งนี่ครับ
ขับไปตามถนน เส้นงามวงวานมุ่งหน้าเกษตรนวมินนะครับ
ใกล้ใกล้มหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งช่วงกลางคืนนะฮะไม่รู้คืนไหนแหละเนี่ยครับ
แล้วก็จะเลี้ยวเข้าไปที่ประตูมหาวิทยาลัยนะครับ
ตอนที่เลี้ยวเข้าไปเนี่ยครับท่านผู้ชมครับ
ก็จะเห็นว่าอ่ามีสภาพบรรยากาศต่างต่างเนี่ยอ่า
ไฟเฟย์ก็ยังเปิดอยู่เลย เห็นไหม อ่า ใช่ ค่ะ
ก็ไม่ได้มืดวางเวงอะไรนึกออกมา
ยังมีรถจักรยานยนต์ มี ผู้คนที่เดินไปเดินมาอยู่นะครับ
แล้วภาพมันก็ตัดไปค่ะเราไม่รู้ว่ามันจะเป็นเหตุการณ์ต่อเนื่อง
เป็นพื้นที่นี้จริงจริงหรือเปล่าอ่าแต่ภาพที่ตัดไปเนี่ย
ก็จะไปเป็นภาพชายหญิงคู่หนึ่งลงจากรถ
ถอดเสื้อผ้าเนี่ยแล้วก็ไปมีเพศสัมพันธ์กันนะครับ
จอดรถแล้วก็ลงไปนะครับ
พอมีเพศสัมพันธ์กันก็จะเป็นภาพแบบโอ้โห
คือโจงครึ่มอะถูกค่ะอ่าชายหญิงคู่หนึ่งมีเพศสัมพันธ์กันตรงเนี้ยฮะ
ต้นปามต้นนี้นะครับแล้วก็มีคนถ่ายคลิปนะใช่
ซึ่งตรงนี้ ถ้าจะดูแล้วมันก็น่าจะเป็นพื้นที่เดียวกันแหละ
หรือจะไปหาพื้นที่อื่นที่มันคล้ายกัน
แล้วก็ตัดต่อภาพเอาให้ดูเหมือนอยู่ในพื้นที่มหาวิทยาลัยหรือเปล่า
มันก็อาจจะเป็นไปได้ ก็ไม่รู้แต่เอาเป็นว่ามันทำแบบนี้เนี่ย ค่ะ
โอ้โหมันมันทุเรศจริงมันทุเรศมากนะครับ
คลิปนี้หลายคนเห็นก็วิพากษ์วิจารณ์บอกว่าโอ้โหนี่มันสถานที่สถาบันการศึกษา
ใช่ไหมคือคุณจะมีรสนิยมแบบนี้จะทำแบบนี้
จะส่งคลิปไปขายไปโหลดไปลงในเว็บไซต์ในที่ไหนใน
กลุ่มอะไรก็แล้วแต่ โอ้โหที่มันเยอะแยะไปหมดอะคุณมาใช้ที่แบบนี้เพื่ออะไร เพื่อประกาศศักดาเพื่อว่าโอ้โหเรากล้าเราเก่งหรือยังไง ท้องที่
ตำรวจก็ลงพื้นที่ไปเทียบเคียงว่าใช่หรือไม่ใช่ยังไง

ท่านทำงานไวมากคือ

เขาต้องลองดูว่าจากมุมแล้วต่างเนี่ย
มันจะเป็นเป็นภาพตัดต่อหรือเป็นสถานที่จริงหรืออะไรยังไงเนี่ย
ไม่ก็เห็น เปลี่ยนไปภาพอื่นก่อนไหมสงสารพี่
คือเขาก็ต้องทำไงก็จะได้ดูมุมว่าเออมันใช่
แล้วก็เจ้าหน้าที่บอกว่าถ้าเอาโทษนะ
ลักษณะแบบนี้มันก็คืออนาจารย์ต่อหน้าธารกำนัน
โทษปรับเนี่ยไม่เกินห้าพันบาทโทษไม่หนักหรอกตรงนี้
แต่เขาจะเล่นข้อหานี้ด้วย
นำเข้าข้อมูลลามกอนาจารย์สู่ระบบคอมพิวเตอร์
อันนี้กฎหมายพรบคอมเนี่ยอันนี้โทษหนัก
จำคุกไม่เกินห้าปีปรับไม่เกินหนึ่งแสนบาทหรือทั้งจำทั้งปรับ

แต่หาไม่ยากหรอกเพราะว่ารู้ถนนเส้นไหนมหาวิทยาลัยแล้วเนี่ย
ไล่กล้องวงจรปิดแป๊บเดียวรู้เลย
รถคันนี้เลี้ยวเข้าไปแล้วก็จอดแล้วก็มีคนลงมาเนี่ยฮะ
ใช่ค่ะโอ้ไม่ได้เลยนะจับให้ได้นะ
ได้เป็นเยี่ยงอย่างว่าเออมันเป็นพฤติกรรมที่ไม่ได้จริงจริงใช่